คุณผู้ชมครับณตอนนี้ธนาคารพาณิชย์ต่างๆมีการทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับ
ทั้งเรื่องของเงินกู้แล้วก็เงินฝากครับหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาทางด้านของกนงนั้นมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายไปแล้ว
คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ก็มีมติเอกฉันท์ไปแล้วในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ทำให้ดอกเบี้ยนโยบายนะครับจาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ขึ้นไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็มีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว
ล่าสุดพอกนง.ปรับขึ้นแบบนี้ธนาคารทั้งของรัฐของเอกชนก็ทยอยประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันครับทั้งดอกเบี้ยเงินกู้และดอกเบี้ยเงินฝากให้สอดคล้องกับผลของการปรับขึ้นดอกเบี้ยของกนง.ก็ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามกลไกระบบการเงินนะครับแต่ละธนาคารเขาสามารถปรับ

ตัว ทั้งนี้เนี่ยระยะถัดไปถ้าแนวโน้มเศรษฐกิจและเงินเฟ้อของไทยมันเปลี่ยน อาจจะต้องมีการปรับดอกเบี้ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมเตรียมรับเลย ดอกเบี้ยอาจจะขึ้นไปแต่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในส่วนของดอกเบี้ยนโยบายถ้าเป็นแบบนั้นดอกเบี้ยเงินกู้ของเราอาจจะสูงขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับ